หลังจากนี้ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรี

คืออย่าไปบอกว่าผมจะเป็นเลย
ให้เป็นแล้วก็แล้วก็ดูว่าผมทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างดีกว่านะครับ
แต่ไปบอกว่าผมจะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เหมือนกับเป็นคุย อ่า
มันคุยมันมันมันมันเหมือนเพ้อเจ้ออะ
ผมเป็น รองนายกฝ่ายความมั่นคง
ผมก็ดูแลเรื่องความสงบเนี่ยมาตลอดนะครับค่ะ
ผมก็ไม่อยากให้คนไทยต้องทะเลาะกัน
ถ้าเราไปโกรธกันไปไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้เกิดความล่าช้า
ในการเจริญเติบโตของประเทศ
นักการเมืองอาชีพในทัศนะของลุงป้อม

ผมว่าถ้าทุกคนได้อย่างผมนะ

คนสำคัญที่คนอยากรู้จักมากที่สุดนะ

ป้อม ขอบคุณต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ ลุงป้อมดูแข็งแรงมาก หน้าใสกว่าในทีวีสิบเท่าเลยนะ สวัสดีครับ ครับ เออ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ

ก่อนจะหมดบุญก็จะต้องมารับใช้ประชาชนใน
ให้ตอบแทนแผ่นดินของประเทศไทยนะ
เราเกิดมาในแผ่นผืนแผ่นดินไทย
ก็คงจะต้องรับใช้จนชั่วชีวิตนะนะ

แต่วัน แรกจนถึงวันสุดท้าย ใช่ตั้งแต่ วันครับ
ตอนนี้อายุ แปดสิบเจ็ด แล้ว นี่กะ เจ็ดสิบแปด
ให้แก้ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว เจ็ดสิบแป

ก็ก็แข็งแรงกัน ครับ

นี่เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับหลวงพ่อไหมครับ?

ช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของผมคือ

ตอนนั้นขาเขออะไรก็ยังดีอยู่นะ
ก็สุขภาพก็แข็งแรงมาก
ก็ทำงานให้กับประเทศชาติได้ได้ดี
ค่ะ สมัยก่อนคนเขาเรียกว่า

กลายเป็น nickname สำหรับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ
คำว่าลุงป้อมนี่มันมาจากไหนครับ
แหมผมก็มันคงแก่นะ
ก็คนก็ต้องเรียกลุงอะธรรมดานะครับ ถ้ามันเด็กๆคงไม่มีใครเรียกลุงอะนะ
เรียกพี่แล้วก่อนนี้ผมเคยคิดว่าไปเอ๊ะเรียกลุงเรียกปู่เนี่ยมัน มันจะแก่ไปไหม
ให้เรียกพี่ป้อมโดยตลอดก็เรียกได้สักพักมันก็เรียกมาเรียกลุงเลย
ติดปากกันเลยจนถึงทุกวันนี้ ลูกเด็กเล็กแดงเรียกลุงป้อมลุงป้อมกันเจียวจ้าวเลยนะ เออใช่ ครับ
ฟังเพลงดูหนังไหมครับลุงป้อมผมถามไลฟ์สไตล์หน่อยฟังเพลงดูหนังไหมครับ
ผมฟังไปอย่างนั้นนะครับฟังไปเรื่อยๆดูหนังดูครับ ครับ อ่า
ส่วนใหญ่ดูละครหรือว่าดู Netflix หรือดูอะไรเงี้ยครับ ดู
ก่อนนอนก็ดูละครไปเรื่อย แต่จำ ไม่ได้นะครับว่าเรื่องอะไรดู ละครด้วย

ร้องเลยครับร้องเพลงนี้แม่ไม่เอาเลย
เพี้ยนเหรอฮะ ผมร้องไม่ได้มันเพี้ยน
แล้วกีฬานี่ทำอะไรได้ดีครับสมัยก่อน
ฟุตบอลผมก็เล่น ฟุตบอลเชียร์ทีมอะไรครับ

ส่วนใหญ่ เล่น เล่นฟุตบอลเป็นตำแหน่งอะไรครับเล่น ไป ทำไง

เล่นศูนย์หน้าเล่นในขวาเล่นในซ้ายอะไรเงี้ย

เขาวิ่ง เป็นตัวแทนโรงเรียน อืม

มาให้ความสำคัญกับการสนับสนุนกีฬามาก
ผมเป็นเป็นเป็นประธานกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทย ใช่
ปีที่ผมเป็นนี่ก็ผลักดันในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา
เพราะว่าคนที่จะไปแข่งขันกีฬาภายนอกประเทศเนี่ย
จะต้องผ่านวิทยาศาสตร์การกีฬาทุกคน
จะต้องผ่านมาตรฐานถึงจะไปได้
เพราะว่าก็จะต้องมีการทดสอบ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็จะต้องเป็นคน เอ่อนะครับ ทดสอบทุกคนนะใช่ใช่ใช่ ครับ
ตอนนี้ไปไหนจะต้องมีการทดสอบไม่ผ่านก็ไม่ได้ไป

เป็นทหารนี่แหละเพราะว่าพ่อผมเป็นทหาร
พ่อผมเป็นทหารก็เลยอยากที่จะอยากจะเป็นทหารเหมือนพ่อนะ
มารับใช้ประเทศชาติ ก็รับใช้มาตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะ อืม ค่ะ
นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ครับ
ตอนเป็นทหารเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากไหมครับ

ก็ตั้งใจทำงานทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะ ครับ
เพราะว่าผมก็ได้รับการสั่งสอนมาอย่างนี้จากพ่อแม่ นะครับ ครับ
ว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน
เพราะเราเราเกิดมาในแผ่นดินไทยก็ต้องตอบแทน
จะตอบแทนประชาชนไทยจะทำได้ทุกอย่างเพื่อประชาชน

สมัยก่อนเราไม่ค่อยเห็นลุงป้อมเข้ามาในการเมืองเต็มตัว
ตอบตัวเองว่าเราเข้ามาการเมืองเต็มตัวสักตอนไหนครับ
ประมาณสักสามสี่ปีที่แล้ว

ผมเข้ามาทีแรกก็เข้ามาก็เข้ามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ก็ได้รับคำเชิญจาก ทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับค่ะ
ผมก็ความจริงก็ไม่อยากจะเข้ามา
อยากให้ให้เพื่อนที่เขาเก่งๆอะมาแทนทางประชาธิปัตย์ก็ไม่เอา

ผมก็รับที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมให้
ก็เป็นในช่วงที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เป็นนายกนั่นนะครับ
ก็จนกระทั่งยุบสภาผมก็หยุดไป ค่ะ

ก็จนกระทั่งมามีปฏิวัติก็มาเป็น มาเป็นเอ่ออะไร สมาชิกสภา

อะไรที่ทำงานให้กับประเทศชาติได้ผมก็ทำ

ตอนนี้แต่งตัวลุงป้อมแต่งตัววัยรุ่นมาก

ผมแต่งตัวอย่างนี้มานานแล้วนะ
ตั้งแต่ว่าเวลาเวลานอกเวลานะ
ผมก็ชอบแต่งตัวอย่างนี้ มานานแล้ว

เฟี้ยวฟ้าวตั้งแต่เด็ก เลยใช่ไหมฮะ เหรอ ไม่มีไม่มีนะครับ
เป็นการแต่งตัวแล้วมันสะท้อนบุคลิกว่าลุงป้อมเป็นคนประนีประนอม

ความจริงเด็กๆผมก็ชอบนะ

ชอบเด็กๆหนุ่มๆสาวๆเลย ครับ
สนใจวิธีการคิดของเด็กใช่ไหมครับ?

เข้าใจพยายามติดตามเรื่อยนะครับ

ตอนนี้ผมเห็นลุงป้อมเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่

ก็ไปถามในในการสัมภาษณ์ลุงป้อมนะครับ

ประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวอะ ซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน อืม
จะมีความคิดทางการเมืองไปอย่างไรก็ช่าง

แต่ว่าความร่วมมือความความเป็นคนไทยที่จะต้องนำพาประเทศไปเนี่ย
จะต้องช่วยกัน ช่วยกันทุกคน ใช่ ค่ะ
ระยะหลังๆมีประชาชนมาหอมแก้มลุงป้อมเยอะเลยนะ
อันนี้มามาเองนะเขามาหอมเลย

เขามาขอเองขอขอหอมทีอะไรอย่างเงี้ย

ลงพื้นที่ต้องโดนสาวๆลุมล้อมหอมหมดเลยนะ
เขินไหมฮะ ก็เฉยๆนะ
ก็ดีใจนะครับที่เขาชอบ
อบเพราะผมก็อยากให้เขาชอบนะ
เพื่อจะได้ลงคะแนนให้พวกพรรคผม

หลายคนบอกว่าลุงป้อมมีบุคลิกของการประนีประนอม

ไอ้การประนีประนอมและการให้โอกาสสำหรับสำหรับลุงป้อมมันมีข้อดีอะไรบ้างครับ
ก็ความจริงมันทำให้ผมสบายใจนะ
อย่างผมได้ช่วยใครไปที่เขาเดือดร้อน
ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายอะไรเงี้ย ครับ
ผมก็จะช่วยทุกคนที่ผมช่วยได้
เพราะคนที่มาหาเนี่ยเขาเดือดร้อน
เขาเดือดร้อนในตัวเขานะครับ
พอเราให้เขาได้ก็ให้ให้ทุกคนที่มาหาผมนะครับ
ส่วนใหญ่เวลาเราให้โอกาสเนี่ยเขาก็จะโอกาสที่เราให้ไปมอบต่อถูกไหมฮะ

การให้โอกาสลุงป้อมนี่นับได้ไหมครับในชีวิตนี่ให้โอกาสมาคนมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยใช่ไหม
ผมก็ให้ทุกคนนะครับทุกทุกสาขาอาชีพที่ผมจะช่วยใครได้ค่ะ

หลายคนบอกว่าลุงป้อมไม่เคยโกรธใครเลยในชีวิต

แล้ววิธีโกรธเวลาสังเกตถ้าลุงป้อมจะโกรธนะฮะเราจะสังเกตยังไง
ผมเห็นนักข่าวทำเนียบนี่ก็สังเกตนะลุงป้อมโกรธแล้วรู้แล้วอ่าก็ก็จะ
คือถ้าพูดแล้วไม่สบายใจก็ไม่พูดด้วย ใช่ไหม ค่ะ ตัดไปเลย
ในชีวิตโกรธคนสักกี่ครั้งครับเคยนับมา เอ้ผม

ไม่ ค่อยโกรธใคร แต่ว่าไม่ชอบ ครับอืม
ไม่ชอบวิธีการเขาก็ไม่พูดด้วย

เรียกว่าไม่ชอบวิธีการของคนที่ ที่ทำอะไรเงี้ย ค่ะ
ถ้าเราดูตามข่าวสารถ้าลุงป้อมไม่คุย
แสดงว่าอ่าไม่ชอบวิธีการในการถามแต่ไม่ได้โกรธนะ
ไม่โกรธนะไม่โกรธแต่ว่าไม่ชอบวิธีการ

คนไทยด้วยกันนะครับ มันก็ต้องรักกันครับ
หลังจากนี้ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรี

คืออย่าไปบอกว่าผมจะเป็นเลย
ให้เป็นแล้วก็แล้วก็ดูว่าผมทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างดีกว่า

แต่ไปบอกว่าผมจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เหมือนกับเป็นคุยอะ
คุยมันมันมันมันเหมือนเพ้อเจ้ออะนะครับ
ก็เราเราก็จะทำถ้าได้เป็นจริงๆนะครับ
ก็จะทำทั้งที่จะมีความสามารถที่จะทำเลยครับ
ค่ะ มันมีสโลแกนที่ผมชอบมาก แล้วก็สะท้อนความเป็นลุงป้อมมากนะครับ
เราจะก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมือง

ผมจะก้าวข้ามความขัดแย้งนี่หมายถึงว่า
ผมอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยรักกันมีความสามัคคีกัน
นำพาประเทศไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว นะครับ ครับ
ส่วนในเรื่องความคิดทางการเมืองนั้นจะต้องมีทุกคนนะครับ
ว่าจะขัดแย้งกันจะไม่ชอบไงก็ไม่ช
ก็ไม่ชอบ แล้วก็มาปรับความเข้าใจกันว่า ครับ
อะไรดีใครอะไรไม่ดีก็มาช่วยกัน เพื่อจะทำให้ประเทศชาตินั้นเจริญรุ่งเรือง
เพราะทุกคนก็รักประเทศไทยด้วยกันนะครับ
ที่เกิดเป็นคนไทยนะครับ ก็รักประเทศชาติด้วยกันทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นก็มี มันจะต้องร่วมกันนะครับ
ต้อง สามัคคีกันต้องรักกัน ความเป็นหนึ่งเดียวนี่สำคัญครับ อืม
หลายปีที่ผ่านมาเห็นความขัดแย้งเยอะลุงป้อมเคยร้องไห้ไหมแอบไปร้องไห้ไหมฮะ
เต็มไปหมดเลยนะครับลุงป้อมก็ผมพยายามทำให้เกิดความสงบนะครับ
ก็ทำมาตลอด ทำมาตลอดเนี่ยผมไม่ชอบความรุนแรงผมไม่ชอบ ครับ
ผมเห็นอะไรความรุนแรงแล้วก็ไม่ชอบถึงแม้ว่าผมจะเป็นทหารนะครับ
จะมีการไปสู้รบในในสมรภูมิ จะไปทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
พอเห็นคนไทย ใช้ความรุนแรงซึ่งกันและกันนี่ผมผมไม่ชอบเลยครับ ค่ะ
แอบไปร้องไห้ไหมเพราะหลายหลายปีที่ผ่านมาความขัดแย้งนี่มันลงลึกมากเลยครับลุงป้อม
ผมคงไม่ถึงขนาดร้องไห้แล้วนะครับแต่ก็มีความเสียใจนะครับว่า ครับ
ประเทศไทยไม่น่าจะไม่ต้องมามาต่อสู้กันอย่างนี้เลย ถ้าไม่ชอบกันยังไงก็พูดจากัน พูดจากัน ครับ อืม
ลุงป้อมเชื่อเรื่องการพูดจา อ่าเรื่องการเจรจา เพื่อหาข้อตกลงและได้ความสงบ ครับ ครับ
ใช่ ผมก็ทำมาเนี่ยผมเป็น รองนายกฝ่ายความมั่นคง
ผมก็ดูแลเรื่องความสงบเนี่ยมาตลอดนะครับ ผมผมก็ไม่อยากให้ ให้คนไทยต้องทะเลาะกันนะ ค่ะอืม ค่ะ
แต่ว่ามีความคิดขัดแย้งกันเนี่ยเป็นไปได้ อะไรที่ไม่ ได้ก็ไม่ได้ อะไรที่ได้ก็ได้ นะครับ อืม ครับ
ก็ต้องทำอย่างนั้นต้องทุกคนต้องเข้าใจกันว่าอะไรที่เราควรทำแล้วเกิดความที่ทำแล้วมันไม่ทะเลาะมันทะเลาะกันเนี้ย
ก็อย่าไปทำ ก็ก็ข้ามก้าวข้ามขัดแย้งไป นะครับ แล้วก็ไปพูดจากันว่าเราจะทำยังไง ค่ะ อืม
เพื่อที่จะให้กลับมาเป็นร่วมกันสามารถร่วมกันได้ ครับ
ถ้าลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีลุงป้อมจะเป็นกรรมการใช่ไหมทำให้สองฝ่ายที่ขัดแย้งกันชนะกันทั้งคู่
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีนะครับ ดีกว่า ดีกว่าเนาะ ครับ
คุณสมบัติของผู้นำในโลกอนาคตในมุมของลุงป้อมนะครับต้องมีคุณสมบัติแบบไหน
ผมว่าก็จะต้องมีความประนีประนอมนะครับแต่ใช้ความรุนแรงเมื่อไม่ได้
เพราะว่าเราก็เกิดความสงบมาตั้งแต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมาตลอดนะครับ ก็ไม่มี
มีอะไรก็พูดจากันนะครับ
วินาทีนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือบุคคลสำคัญ
ที่เป็นทั้งศูนย์รวมอำนาจใหม่และต้นขั้วของเหล่าทหารสายบุรพาพยัคฆ์
คุณสมบัติที่ดีของลุงป้อมคือเป็นมือประสานสิบทิศ
ที่จะเอาคนที่รักประเทศไทยมารวมกันแล้วก็ทำงาน

หลังจากนี้จะใช้บารมีเหล่านี้ครับ
ผมก็พยายามที่จะทำให้คนเอาดีคนดีคนเก่ง คนที่มีคุณภาพเนี่ยครับ มารวมกัน ครับ อืม
มันสามารถที่จะมานำพาประเทศชาติเนี่ยไปในทางทิศทางที่ถูกต้องที่เขาทุกคนต้องการทำ

แต่แต่ละคนก็มีความคิดของตัวเองนะครับใช่
เราทำยังไงที่จะหลอมรวมให้ได้

ตอนนี้คนรุ่นใหม่มองลุงป้อมมากเลยนะครับ
อยากจะสื่อสารอะไรกับพวกเขาและไม่ได้สื่อสารเชิญ
ไทยรัฐทอล์กเลยครับ ก็ผมบอกแล้วครับว่า ทุกคนเป็นคนไทย เราจะช่วยคนไหนที่มีความคิดยังไงยังไง มาพูดจากัน ครับ
แล้วนำพาประเทศไปในหนทางที่ดีที่สุดนะครับ
เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศต่อไป
อันนี้สำคัญ นะครับ ค่ะ
ถ้าเราไปโกรธกันไปไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้เกิดความล่าช้า ในการเจริญเติบโตของประเทศ ใช่ ครับ
อดีตที่ผ่านมามีอะไรอยากจะแก้ไขและไม่ได้ไปแก้ไขไหมครับลุงป้อมสำหรับลุงป้อม
ผมพยายามทำทุกอย่างตามที่แนวความคิดของผมและขีดความสามารถผมทำได้นะครับ ค่ะ
ผมก็ทำมาตั้งแต่เป็นผู้หมวดเป็นผู้ กองเป็นผู้การอืม
เป็นผอพลเป็นแม่ทัพอะไรเนี่ย
ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้กองทัพเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียว
มีความสักรักใคร่มีความสามัคคีกัน มีความเจริญนะครับ
ผมก็จะทำได้ระดับหนึ่งที่ทำได้
แต่ว่าของประเทศชาตินี้ผมก็ยังไม่มีอำนาจในการที่จะไปทำงาน
ในการที่นำพาประเทศไปอย่างนั้น ครับ ค่ะ
ถ้ามีอำนาจจะทำทุกอย่างอย่างที่คิด
การจะทำทุกอย่างอย่างที่คิดครับครับ
แล้วประเทศไทยจะเป็นฟ้าสีทองผ่องอภัยอีกหนึ่งครั้ง
ก็พยายามทำทำ ทำทุกคน ค่ะ
ทำให้ให้ให้พอใจทุกคนทุกทุกคนทุกช่วงวัย
คนอายุมากก็พอใจคนอายุน้อยก็พอใจ
ว่าเราอยู่ในประเทศที่มีความสงบ
และมีความเจริญก้าวหน้าไปด้วยดี
แล้วใช้ใช้งบประมาณต่างๆด้วยความเหมาะสม
อันนี้สัญญาอันนี้ลุงป้อมมองตาผมว่า

เพราะผมอายุมากแล้วก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ทุกอย่างก็เพียงพอสำหรับชีวิตผมแล้ว ครับ
นักการเมืองอาชีพในทัศนะของลุงป้อม
ต้องเป็นนักการเมืองประเภทไหนครับ?
ผมว่าถ้าทุกคนได้อย่างผมนะ ก็ดี นะครับ ก็ อืม ครับ
แต่ว่าทุกคนก็มีความต้องการ
ที่เจริญเจริญเติบโตในส่วนที่ตัวเอง
คนอายุน้อยก็จะต้องมีความต้องการในการที่จะ
หาเงินหาทองมาเพื่อที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย ครับ
พอคนแก่ไปแล้วก็หมดแล้ว

ลูกหลานก็เจริญเติบโตไปก็หมดแล้ว
แล้วเราก็ให้พ่อแม่ผมเนี่ย
ไม่ได้ให้อะไรกับผมมาเลยนะครับ
ให้แต่ความรู้ นะครับ

ความรู้นั้นสามารถที่จะเอาตัวเองไปได้ อา
ไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติอะไรเลย
ครับ เพราะคุณพ่อคุณแม่ผมก็ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย อืม
มีที่อยู่ไล่หนึ่งแบ่งกันห้าคน
มีลูกห้าคนก็แบ่งกันแค่นั้น

ภารกิจสุดท้ายของลุงป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณคืออะไรครับ

ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะมีความสุขมากกว่านี้
เพราะว่าเราเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะมีความสงบเขาบอกว่า
ถ้าผมเป็นมันมันจะหนักเลย
มันจะทำให้ผมแก่ลงไปมากกว่านี้
ไอ้ที่ดีที่มันแก่อยู่แล้วก็แก่

มันก็จะแก่ยังทำอะไรไม่ได้เลยเปล่า

กลัวจะไม่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงป้อม
ก็ผมก็ก็ทำพยายามทำทุกอย่าง นะครับครับ

ตอนนี้นะผมบอกตรงๆนะ

ให้ให้ทางพรรคการเมืองหรือทางราชการ

ก็กลับมาถึงจากถึงบ้านก็สองทุ่มกว่า

ทุกวันไม่มีเวลา ก็แล้วก็นอน อืม
นี่เป็นโอกาสอันดีนะครับลุงป้อมอยากจะบอกอะไรประชาชนที่
ลังเลว่าจะเลือกหรือไม่เลือก หรือว่ามองลุงป้อมอีกในรูปแบบหนึ่ง

ก็อยากฝากประชาชนนะครับว่า
ก็จะเลือกใครก็เชิญนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่
ตามแนวความคิดของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็จะควรจะเลือกคนที่ ครับ
สามารถจะนำพาประเทศไปได้ แล้วที่เราเห็นว่าเขาจะ
นำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ครับ
แล้วก็อยากจะฝากกับประชาชนว่าการจะเลือกใครนั้นอยู่ที่
ตัวเอง จะคิดว่าอะไรที่ทำให้ประเทศชาติเจริญอืม
อะไรที่ทำให้ตัวเรามีความสุขแล้วจงทำนะครับ ครับ ค่ะ
นะครับก็ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ผมเห็นลุงป้อมไปปราศัยอะไรต่างๆ
ผมติดใจและอยากจะมาให้ลุงป้อมพูดอีกทีลุงป้อมพูดคำว่า
พี่น้องเอ๋ยให้ฟังหน่อยนะครับมันจับใจจริงๆนะ เขา
ภาคก็ชอบหมดนะ นะครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ประวิตรแปลว่าอะไรครับ ประวิตรแปลว่า บริสุทธิ์
โปรดติดตามตอนต่อไป